วานนี้คุณศรีริต้าเนี่ยโอ้โหหลั่งน้ำตาเลยนะ

เมื่อวานนี้สารตัดสินคนที่แชร์คลิปตัดต่อ
อนาจารย์คลิปของคุณศรีริต้านานมาก
คือล่าสุดเนี่ยสั่งจำคุกแล้วแล้วคุณศรีริต้าบอกว่า
รู้ไหมเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ติดอยู่ในใจมาตลอดสองปี
แล้วพอวันนี้ฟังคำพิพากษาสารนี่โอ้โหหลั่งน้ำตาร้องไห้
สามีก็ยืนให้กำลังใจอยู่ข้างด้วยนะคะคุณกร
ที่สารอาญาเมื่อวานนี้ค่ะศรีริต้า
คุณศรีริต้าเจนเซ่นคุณกรณรงเดชพร้อม
พร้อมด้วยทนายก็มาฟังคำพิพากษา
ในคดีที่คุณศรีริต้าได้ยื่นฟ้อง
กรณีมีผู้ชายคนนึงนำคลิปวิดีโอ
ที่ถูกตัดต่อเชิงอนาจารย์เอาไปเผยแพร่ในสังคมออนไลน์
แล้วก็เป็นเหตุให้ต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงแล้วก็ได้รับความเสียหาย
คดีนี้เนี่ยนะคะ ศาลสั่งจำคุก
คนที่แชร์คลิปตัดต่ออนาจารย์เป็นเวลา สิบสอง เดือน
ปรับ หกหมื่นห้าร้อย บาท แล้วก็ลงอาญาไว้ สอง ปี
พร้อมกับให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนหนึ่งแสนบาทพร้อมดอกเบี้ย
คุณศรีริต้าถึงกับร้องไห้เลยนะคะ
แล้วก็บอกว่าเรื่องเงินมันไม่ใช่ประเด็นนะ
เพราะว่าทุกบาททุกสตางค์จะไปทำบุญทั้งหมด
แต่เรื่องนี้เป็นสิ่งที่ติดอยู่ในใจตลอดสองปีที่ผ่านมา
ว่าการกระทำแบบนี้มันทำลายชีวิตคนอื่นได้จริง

วันนี้ก็ได้รับความเป็นธรรมแล้วนะคะแล้วก็
ริต้าก็ คือใจเราก็ลำบากใจตั้งแต่แรก
เราลำบากใจเราไม่ได้อยากทำให้ใครเดือดร้อน
เราไม่ได้ทำด้วยความโกรธแค้นด้วย
แต่เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราเพิกเฉยไม่ได้
เราเราเลยตัดสินใจดำเนินคดีฟ้องนะคะ

แล้วคือเราทำงานตั้งแต่เด็กตั้งแต่อายุสิบสาม
เราทำงานด้วยจิตใจที่เต็มที่นะคะ
แล้วการที่เราอยู่ในวงการตั้งแต่อายุ
แล้วอยู่ก็มีคลิปอันนี้มาตัดต่อใดแล้วใช้ชื่อเราเป็นคลิปอนาจารย์

มันเสื่อมเสียมันบรรทอนจิตใจของเรามาก
มากกว่าที่หลาย ๆ คนจะเข้าใจอะค่ะ
ก็จริงอยากให้เขารู้ว่าทุกอย่างมันมีผลกระทบ
ทบนะ มันถือเป็นพูดไปหมดแล้ว
โอ้โหเนี่ยค่ะคุณศรีริต้ากับคุณกรเมื่อวานนี้ทั้งสองคนเนี่ยก็

ใช่ค่ะอันนี้ยื่นฟ้องศาลเองคุณผู้ชมขออภัย
แล้วก็จะให้ดำเนินคดีกับคนแชร์คลิปตัดต่ออนาจารย์นี่แหละ
แต่ว่าคนตัดต่อเนี่ยยังจับตัวไม่ได้นะคะ
นี่ค่ะสิ่งที่เธอรอคอยนะ